คิดจะเลี้ยงสัตว์ไตรตรองให้ดีซะก่อนว่ารักเขาจริงหรือเปล่า
หรือใครที่เลี้ยงสัตว์อยู่ตอนนี้อยากให้ฟังข่าวนี้
ครับ อะฮะ ครับ ผม สอง ตัว ครับเป็นแมวครับครับ เพราะว่าคุณจะต้องนำสัตว์เลี้ยงหมาแมว ไปขึ้นทะเบียนนะคะ เลี้ยงอยู่กี่ตัวคุณสืบสกุล สองตัวเป็นแมวใช่ไหม อ่าคุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกกัน หน่อยค่ะ คุณผู้ชมเลี้ยงน้องหมาเลี้ยงน้องแมวไว้กี่ตัว ที่จะเล่าข่าวนี้ให้ฟังเพราะอะไร
เพราะว่าสิ่งที่ผ่านมามันกลายเป็นปัญหา
ไงรัฐบาลเขาก็มองว่าเวลาที่เลี้ยงสัตว์แล้วก็เอาไปทิ้งทิ้งคว่าง
มันอดหยากบ้างแหละมันมีโรคระบาดบ้างแหละ

คนอื่นเขาบาดเจ็บเขาเสียชีวิตถูกรถชนบ้างแหละ
ทีนี้ก็เลยจะกำจัดปัญหานี้โดยการที่ให้ขึ้นทะเบียนสัตว์ค่ะ
โดยเรื่องนี้ทางด้านโฆษกก็ได้ออกมาพูด
บอกว่าคณะรัฐมนตรีมีมติให้แก้ไขพรบ.
ป้องกันการทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพสัตว์
กำหนดให้เจ้าของสัตว์เลี้ยงจะต้องนำสัตว์เลี้ยงมาขึ้นทะเบียน
เพื่อป้องกันปัญหาในเรื่องนี้เรื่องของการทอดทิ้งสัตว์เลี้ยงค่ะ
โดยจะให้อำนาจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.
หรือว่าเทศบาลออกข้อบรรยัติท้องถิ่น
ให้เจ้าของสัตว์เลี้ยงจะต้องนำสัตว์มาขึ้นทะเบียน
แล้วก็ให้จัดเก็บค่าธรรมเนียมไม่เกินที่กำหนดเอาไว้
เอาฟังมาถึงตรงนี้ต้องจ่ายเท่าไหร่ล่ะ
ถ้าเกิดเลี้ยงน้องหมาหนึ่งตัวเลี้ยงน้องแมวหนึ่งตัว

คือคำร้องขอขึ้นทะเบียนฉบับหนึ่งห้าสิบบาท
สมุดประจำตัวสัตว์ฉบับละหนึ่งร้อยบาท
แล้วก็ยังต้องมีค่าเครื่องหมายประจำตัวสัตว์อีก

แปลว่าถ้าคุณผู้ชมเลี้ยงแมว๑ตัว
หรือว่าเลี้ยงหมาหนึ่งตัวจะต้องจ่ายตัวละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท
อย่างคุณสืบสกุลเลี้ยงสองตัวก็คือเก้าร้อยบาท
ทีนี้ถ้าไม่ไปจ่ายจะเกิดอะไรขึ้น
เจ้าของสัตว์เลี้ยงฝ่าฝืนไม่นำสัตว์มาขึ้นทะเบียน

ถ้าไม่จ่ายตัวละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทให้กับสัตว์
เจ้าของเองนั่นแหละจะโดนปรับโทษไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทต่อตัว
ทีนี้อะไรบ้างที่จะต้องขึ้นทะเบียน
ตอนนี้ค่ะกฎหมายกำหนดเอาไว้ว่าสัตว์เลี้ยงทุกประเภท
แต่ช่วงแรกจะขอบังคับใช้เฉพาะหมากับแมวก่อน
ยังไม่ได้ขยายไปที่สัตว์เลี้ยงประเภทอื่นพวกนก
หรือแบบอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ
ส่วนจะบังคับใช้เมื่อไหร่ต้องรอก่อนนะ
รอนำร่างกฎหมายผ่านสะพานนิติบัญญัติก่อน
หลังจากนั้นถ้าผ่านแล้วก็จะนำมาประกาศ
ราชกิจจานุเบกษาอีก๑๘๐วัน
แต่อย่างหนึ่งนะคุณพอมีข่าวนี้ออกมา
หลังจากที่เมื่อวานพลโทสันเสริญแก้วกำเนิด
ศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยออกมาเปิดเผยเรื่องนี้

ว่าการขึ้นทะเบียน สี่ร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย
ต้องจ่ายทุกปีหรือจ่ายตลอดชีพของอายุสัตว์นั้น
แล้วก็หมาแมวพวกองค์กรการกุศลน่ะ
หมาแมวในวัดน่ะที่พระท่านเลี้ยงไว้ที่ดูแลไว้เนี่ย

ถ้าเกิดต้องจ่ายตัวละสี่ร้อยห้าสิบ
มันก็มันจะยังไงตอนนี้ไม่
ระบุไว้นะคะเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าเพิ่มเติมเรื่องนี้ด้วยนะคะ